ตามประเด็นร้อนทางการเมืองส่งท้ายปีกันหน่อย
เราจะได้เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หรือไม่
เขาบอกว่าบัตรเลือกตั้งมีปัญหาพิมพ์ไม่ทัน
มันก็เลยกลายเป็นแบบเอ๊ะมันใช่เหรอเหตุผลนี้หรือเปล่า
ตั้งคำถามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถูกต้อง
ส่วนทางด้านของเลขากรกตเขาบอกว่าก็ไม่ได้ยืนยันชัดเจน
ที่ผ่านมาเนี่ยกรกตไม่เคยกำหนดวันเลือกตั้งอย่างชัดเจนนะ

ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีคำว่าเลื่อนเลือกตั้งเอ้าเหรอฮะ

ยังไม่เคยพูดแต่ว่าก่อนหน้านี้นายกท่าน
ท่านบอก ยี่สิบสี่กุมภานะฮะเป็นมั่นเป็นเหมาะ
บอกว่าเพราะกรกตเนี่ยจะกำหนดวันได้ต้องรอให้มีการประกาศพระราชกิจสดีกาเลือกตั้งก่อนนะฮะ
แต่ช่วงเวลาในการจัดเลือกตั้งนั้นจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง เก้า พฤษภาคม หกสิบสอง
ซึ่งการพิจารณาขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของที่ประชุมกรกต.
ที่จะพิจารณาโดยคำนึงถึงปัจจัยต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรเลือกตั้งก็ดีความพร้อมของพักที่ตั้งใหม่ก็ดี
แต่ในส่วนของกรกตเองแม้จะจัดเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ตอนนี้ก็มีความพร้อม
หากวันเลือกตั้งคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ กกตสามารถจัดพิมพ์ได้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
หลังจากเปิดรับสมัครสอสอเจ็ดวัน
ทำให้กรกตมีเวลา สาม สัปดาห์ในการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ แบบใน สามร้อยห้าสิบ เขต
และขนส่งไปยังจังหวัดต่างเพื่อเตรียมความพร้อมนะในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ซึ่งระยะเวลาดังกล่าวกระชันชิดมากเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทีนี้ไปถามไปดูฝากฝั่งนักการเมืองกันหน่อย
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่ากกตเนี่ยต้องชี้แจงให้ชัดเจน
เพราะตอนนี้กระทบความเชื่อมั่นแล้วและเรื่องนี้อยู่ที่การบริหารจัดการมากกว่า
ซึ่งในต่างประเทศก็มีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเช่นเดียวกันก็สามารถจัดเลือกตั้งได้ทันในสองสัปดาห์
คำถามคือทำไมเราถึงจะทำไม่ทัน
นะครับขณะที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยนำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำพรรคบอกว่า
กรกตเนี่ยนะต้องคิดถึงความรู้สึกของประชาชนที่คาดหวังจะเห็นการเลือกตั้ง
ตามที่พลเอกประยุจันทร์โอชาพูดแต่ไม่ขอมองในแง่ร้ายว่าเป็นเกมการเมืองหรือไม่
ไปอีกพักหนึ่ง นางสาวกัญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนายอมรับเลยว่ารู้สึกกังวลมาก
จึงวิงบอนขอผู้มีอำนาจโดยเฉพาะกรกตเนี่ยอย่าเลื่อนเลือกตั้งออกไปเลย
เพราะว่าวันดังกล่าวเป็นที่รับทราบทั่วโลกแล้วเพราะท่านนายกประกาศไปแล้ว
หลายครั้ง ด้วย ใช่ ในเวทีต่างชาติด้วยเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันกับนางลดาวัลย์วงศรีวงศ์นะฮะโฆษกพรรคเพื่อไทยที่เห็นว่าข่าวนี้นะ
มันกระทบกับความรู้สึกของประชาชนเป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจก็แย่
คืออยากให้มันเลือกตั้งอยากให้ทุกอย่างนั้นมันเดินหน้าต่อไป ขอเลยอย่าทำให้ประชาชนเสียความรู้สึกและตกในภาวะ ค่ะ
ยากลำบากอีกต่อไปโอ้โห
นี้เป็นประเด็นร้อนส่งท้ายปีจริงๆไม่รู้ว่าจะยังไงนะ
แต่ข่าวหนาหูว่าน่าจะเลื่อนก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวรอดู ยี่สิบสี่กพเป็นยี่สิบสี่ มีนาคม มีมีนานะครับ